เหตุการณ์ก็เป็นความจะพูดความมักง่ายก็ไม่ผิดนะฮะ
ขับรถฝ่าไฟแดงมีรถพ่วงสิบแปดล้อ
คนขับเห็นแล้วว่าสัญญาณไฟเป็นสีเหลือง
ก็เลยพยายามเหยียบสุดชีวิตเพื่อให้ฝ่าไปได้
แต่พอไปถึงแยกปุ๊บมันกลายเป็นไฟแดง
แล้วรถฝั่งไฟเขียวเข้ามาพอดี
ชนอัดรถจักรยานยนต์เสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชม
นี่มีภาพวงจรปิดเนี่ยฮะมาแล้วอย่างนี้เลยครับ

แล้วเขาไฟเขียวแล้วอะครับ
เป็นภาพนาทีของนายเฉลิมกิมจีนอายุหกสิบสามปี
ขับรถพ่วงสิบแปดล้อ กวาดแบบนี้เลย
นี่กวาดทุกเลนบนถนนนั้นเลยนะคะเนี่ยนะฮะ
ฝ่าไฟแดงมาพุ่งชนรถที่กำลังออกจากไฟเขียวมาเนี่ย
บริเวณสามแยกไฟแดงปากทางเข้าศูนย์อาหารบ้านใหญ่
ถนนสิริโสธรมุ่งหน้าเข้าเมืองฉะเชิงเศร้า
ทำให้นางกุลเศษเขมพักอายุหกสิบสองปี
โดนชนโดนเหยียบเสียชีวิตขาดที่
และมีเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีอีกหนึ่งคนบาดเจ็บนะฮะ
เหตุเกิดเพราะว่ามีกระบะกับรถเก๋งเนี่ย
ก็ถูกรถพ่วงเนี่ยถลายไปชนอีกฝั่งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ
ถามคนขับรถพ่วงว่ามันเป็นมาเป็นไปอย่างไร
เขาก็บอกว่าเขาเห็นแล้วว่ามันคือแยก
แต่ตอนที่เขาขับมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณไฟเหลืองอยู่
เขาก็เลยกะว่าจะเร่งเครื่องเพื่อให้รถเขาเนี่ย

แต่พอไปถึงจุดที่เป็นแยกพอดีสัญญาณมันเปลี่ยนเป็นแดงแล้ว
คือคุณผู้ชมมันไม่ผิดหรอกเพราะว่ามันแดงมันเหลืองปุ๊บมันก็แดงเลย

ไฟเหลืองคือให้เตรียมตัวหยุดไม่ใช่ให้เร่งเครื่อง
ต้องเขาบอกว่าพอมันเปลี่ยนไฟแดงปุ๊บ

ก็เลยไม่เบรกแต่จะเหยียบต่อเพื่อฝ่าไฟแดงไป
จนสุดท้ายเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาไฟเขียวเขาเลี้ยวมาแล้ว
รถก็เลยไปชนเข้ากับรถของผู้เสียชีวิตอย่างจัง
รับอย่างไม่สะทกสถานว่าประมาทไปนิดนึง

นิดนึงเนี่ยเขาพูดกับนักข่าวว่าประมาทไปนิดนึง
แต่เหตุการณ์นี้คือมีคนตายไงนะครับ
อันนี้คือมีคนเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีก
ภาพรถคือโอ้โหเออนะฮะ
แล้วก็จากภาพก็อย่างที่เห็นว่ากวาดไปเลยนะครับนะฮะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์แรกที่ผ่านไปนะครับ
เอาไปต่ออีกหนึ่งเหตุการณ์ไปที่พยาวคุณผู้ชม

นะฮะดูนะฮะกล้องวงจรปิดบริเวณแยกสถานีวิจัย
และพัฒนาประมงน้ำจืดที่พยาว
เป็นนาทีรถพ่วงเหมือนกันเหยียบร่างของนางสาว
กัญญาสีม่วงอายุเพียงสิบเก้าปี

เหยียบเสียชีวิตคาที่

อายุห้าสิบเก้าปีเนี่ยบาดเจ็บ

มันสร้างความสลดเป็นอย่างมากเนื่องจากว่า
น้องที่เสียชีวิตนั้นเป็นนักเรียน

แต่ระหว่างทางที่กำลังจะไป

และตัวเองก็เสียชีวิตทั้งที่

คือเขาจอดติดไฟแดงอยู่ข้างกัน

สุดท้ายน้องก็ไม่ได้ไปประถมนิเทศ แล้วจังหวะที่รถ

เบียดน้องเบียดรถน้องจนล้ม แล้วก็

แล้วคุณยายเนี่ยเหมือนรถเหวี่ยงตัวคุณยายออกมา

เด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปีสามคนนะ

แล้วก็ไปพลิกคว่ำบาดเจ็บทั้งสามคน

อันนี้ไม่ได้น้องอะไรนะคือระเบอร์ภาพ
เพราะเลือดเยอะแผลเยอะ ขอเปลี่ยนสี
เป็นสีเทาแบบนี้เพราะเลือดเยอะมากเลย
ซ้อนท้ายรถมาพลิกความบาดเจ็บหมดเลย
ช่วงทางลงสะพานข้ามครองบางเกลือ

หมู่หนึ่งตำบลบางเกลืออำเภอบางประกง

พอถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางขึ้นสะพาน
คือมันมีคอสะพานนะครับ
พอรถมันขี่ไปมันก็เหินนะครับ

แล้วก็ซ้อนสามมาด้วยก็ผิดด้วย

ประสบอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บแบบนี้นะครับ